เอาล่ะคุณผู้ชมครับเรื่องของการสร้างจุดเด่นจุดขาย
มันเป็นอะไรที่สำคัญมากในยุคนี้โดยเฉพาะในยุคแห่งโลกโซเชียลคุณผู้ชมเรารวบรวมนำเสนอมาแล้ว
ถึงแม้ว่าคุณจะขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวมันไก่แต่เรื่องของความน่าสนใจในการดึงดูด
ให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไปหาอย่างแรกเลยหน้าตา สวยงาม่ อ่าแล้วเราก็รวบรวมมาแล้วว่าแม่ค้าสุดสวยที่ฮอตฮิตมากในช่วงนี้เป็นใครกันบ้างไปติดตามกันเลยครับเออใช
รสชาติมันคงจะเจ้ม เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ชิมเลย เดาได้ไง ก็ดูแล้วท่าทางจะอร่อย
ดูจากลีลาการลวกก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม ของเขาดีแน่นอนลองไปทานกันได้คุณผู้ชมครับแม่ค้าคนนี้นะครับ
บอกก่อนแล้วกันว่าชื่ออะไรน้องกวางน้องกวางจ๋านี่แหละค่ะน้องกวางนางสาวกาญจนาบุญประเสริฐนะครับ
เป็นเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่ชื่อว่าธัญญาก๋วยเตี๋ยวเรือฮะแล้วก็ขายข้าวราดแกงด้วยนะ
เป็นข้าวราดแกงอายุทยา เกิดมาเป็นเสียงนี้เอง เสียงเป็นแบบนี้ประจำอยู่แล้ว เอาเสียงปกติได้ไหม อ๋อเหรอเสียงหล่อ
หวังว่าน้องกวางจะฟังอยู่แล้วดูอยู่นะครับน้องกวางจ๋าน้องกวางก็เล่าให้พี่อาร์มฟังว่า
ตนเองนั้นเคยเป็นพริตตี้และเป็นเอ็มซีมาก่อนแสดงในงานสินค้าต่างนะ
เคยผับทำงานกลางคืนมาแบบนี้แต่ว่าปัญหายุ่งยากหลายอย่างประกอบกับเศรษฐกิจไม่ดี
ก็ปิดตัวลงแล้วก็หันมาขายก๋วยเตี๋ยวกับข้าวแกงแทน

สุดยอดเลยทีเดียวลิ้นพันกันไปหมดแล้ว

บอกว่าเป็นความชอบของเธอที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย
ก็เลยมาขายก๋วยเตี๋ยวเรือแบบนี้แหมเห็นแบบนี้แล้วอยากจะร้องเพลงให้สักเพลง

นี่เลยก๋วยเตี๋ยวหน้าใสหัวใจสวม

ช่วยมาเสิร์ฟได้ไหมนะคนดี
ช่วยมาเสิร์ฟตรงนี้ที่หัวใจ
ไม่เอาเส้นเล็กเส้นใหญ่
แค่ขอเส้นใจก็พอ

ใครอยากจะแวะไปชิมก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็ข้าวราดแกงของน้องกวางนะครับ
ราคาไม่แพงบอกเลย

เล็กแค่ชามแต่เต็มเปี่ยมด้วยคุณภาพครับถ้วยครับ
แล้วก็มีไปจนถึงราคาห้าสิบห้าบาท
ข้าวแกงราดอย่างเดียวยี่สิบบาท
ถ้าราดสามอย่างก็สามสิบบาทเพิ่มอีกสิบบาทเท่านั้นเอง
ร้านอยู่ที่หลังมหาวิทยาลัยราชพัฒน์เชียงใหม่เจ้า
เข้าไปเลยที่ศูนย์โตยาต้าชัวร์
ตรงมาสุดซอยแล้วเลี้ยวซ้าย
ร้านอยู่ซ้ายมือเปิดทุกวันเวลาเจ็ดโมง
จนถึงสิบห้านาฬิกาก็คือบ่ายสาม
หยุดเฉพาะวันหวยออก

ก็คือวันที่มีการประกาศ

คุณผู้ชมครับปล่อยให้แม่ค้าเข้าไปนั่งลุ้น

แซ่บมากคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางเฟซบุ๊คไลฟ์
ก็แบบแสดงความเห็นเยอะแยะเลยนะ

มันเขี้ยวไปไปดูกันที่จังหวัดเชียงรายก็มีเหมือนกัน

คนนี้เขาก็ถูกแชร์มาจากเฟซบุ๊คของท่านนี้คุณนรพงศ์
อะเขาแชร์กันมาอีกทีนะครับเราก็มาแชร์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วย แม่ค้าคนนี้เขาขายนี่เลย ข้าวมันไก่ไหหลำ
พูดให้ดีนะข้าวมันไก่ไหลำ จากไหลำเลยว่างั้น

ขายอยู่ที่เชียงรายนะครับ
ที่นี่แม่ค้าหน้าหวานหน้าใสนุ่งพระสิ้น
กำลังขมักเม่นกับการทำข้าวมันไก่ต้มให้กับลูกค้าครับ
เจ้าของคลิปเขาระบุว่าตามหามานานแล้ว
ผมเองก็หามาเหมือนกันตามหามาทั้งชีวิต

ตามหาแม่ค้าเนี่ย เพิ่งเจอตัวจริง

ทะลุขึ้นถึงสองล้านกว่าวิว

ข้าวมันไก่หรือว่ามาอะไรครับ หรือว่ามาดูแม่ค้า ส่วนใหญ่ก็มาดูแม่ค้า ข้าวมันไก่ขาย

น้ำจิ้มนี่น่าจะหวานเหมือนหน้าแม่ค้าเนาะ
แน่นอนค่ะ
นี่เลยครับ น่ากินมากเลยครับ

ค่ะ

น้ำจิ้มของน้องเขาเชื่อเลยไม่มีความเผ็ด

โอ้ คุณนี่มัน โอ้ กินเข้าไปเถอะครับ
หวานจนเบาหวานขึ้นตาเลยทีเดียว
ถ้าหวานขนาดนี้ก็น่ากินอยู่หรอก

ถ้าหากว่าไปไม่ถูกผมแจกเบอร์ให้เลย เบอร์ร้าน เบอร์น้องเขาไม่มีหรอก เบอร์น้องเขาเหรอ

น้องมิอยู่ไหมจ๊ะขอสายน้องมิหน่อยจ้า

มีสับไก่อยู่มีอะไรหรือเปล่า
เออตอนนี้มีแต่อีโต้มีดเอาไหม

แค่จะโทรมาสอบถามเฉยว่าใช่เบอร์น้องมิไหม